คดีที่คนร้ายก่อเหตุอุกอาจนะครับที่ประกบยิงหนุ่มขายสินค้าออนไลน์จนเสียชีวิตคารถยนต์ส่วนแฟนสาวนั้นบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดตำรวจที่สระบุรีติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับเป็นชายสามคนด้วยกันหนึ่งในนั้นมีส่วนพัวพันกับแก๊งค้ายาเสพติดด้วยติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สารภาพของนายสมเด็จสมสะอาดหรือเก่งวัยยี่สิบสองปี

สีขาว กล่าวยอมรับสารภาพด้วยสีหน้าเรียบเฉย ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นล้วนมาจากปมขัดแย้งระหว่างกลุ่มเพื่อน
กับผู้ตายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแต่อย่างใดในขณะที่นายพีรนนท์ราชวัฒน์หรือฟรองก์อายุ ยี่สิบ ปี ผู้ต้องหามือปืนลูกซองยาวนั่งฝั่งข้างคนขับและนาย
ภูทะเนศเสือสานหรือเสืออายุยี่สิบปี
ผู้ต้องหามือปืนพกสั้นขนาดเก้ามม.

โดยไม่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพคดีอุกอาจครั้งนี้
เกิดขึ้นภายหลังจากที่พลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พร้อมรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ร่วมแถลงข่าวการจับกลุ่มพร้อมของกลาง
เป็นปืนลูกซองยาวขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งกระบอก
ปืนพกสั้นขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก

และยานพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุ
รวมแปดรายการจากการสืบสวนผู้ต้องหาสามคน
รับสารภาพว่าคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่นายเกษมสรรวงประดิษฐ์ผู้ตาย
ได้ขับรถเก๋งไปส่งของให้ลูกค้า
บริเวณปากทางเข้าวัดทรัพย์ชะอม

ก่อนที่นายพีรนนท์ราชวัฒน์หรือฟ้อง
ชักปืนลูกซองยาวยิงเข้าใส่รถผู้ตาย
พร้อมกันกับนายภูทะเนศเสือสาน
หรือเสือที่ชักปืนพกสั้นขนาดเก้ามมรัวยิง
ทำให้กระสุนไปถูกเข้าที่แขนและขาขวา
ของนางสาวละลิตาปรีชาวุฒิพงศ์

เกษมสรรผู้ตายวิ่งกลับมาที่รถ
จึงกระหน่ำรัวยิงซ้ำรวมเจ็ดนัด

พร้อมยอมรับว่าร่วมกันก่อเหตุจริง

ส่วนบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นนกต่อ
หลอกล่อให้ผู้ตายออกมาในจุดเกิดเหตุ
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเชิงลึก มานั่งสอบปากคำเมื่อสักครู่แล้ว รับหน้าตาเฉยไม่มีอะไร เหมือนกับ ยิงครั้งแรกเคยติดคุกไปแล้วเรื่องยาเสพติด เรื่องอาวุธปืนปกติเจอกันเขาให้มองส้นตีนมันมองหน้ากัน มันบอกอย่างเงี้ยก็เขาบอกมันมองหน้ากันนะแค่เนี้ยออกมาก็ยิงเลยเขาส่งของอยู่เรื่องดิจิตอลเกี่ยว
กับไมค์อะไรเนี่ยไอ้นี่จอดไม่ลงจากรถเลย ซัดในรถเลยนะจงใจเลยจะมายิงเลยเตรียมการปืนอย่างดีเลยรับสารภาพหมดว่าตั้งใจจะมายิงเลย การสูญเสียจากเหตุอุกอาจครั้งนี้
ทำให้นางหน่อยวงประดิษฐ์ผู้เป็นแม่
และนายประวิทย์กิ่งนอกพ่อเลี้ยงของผู้ตาย
ยังรับไม่ได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ผู้เป็นแม่พยายามห้ามไม่ให้ลูกชายออกจากบ้าน

ของตำรวจเมื่อผู้ต้องหาทั้งสามคน
ถูกรวบตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลังตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาได้นำตัวในฟรองก์
ค้นของกลางที่ห้องเช่าในจังหวัดสระบุรี

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสามคนร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรหรือจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ
และเตรียมขยายผลเข้าจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดร่วมด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน